ไม่แพ้กันเลยบ้านคุณนิวเคลียร์กับคุณเพชรจ้าใช่
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะเมื่อมีหญิงสาวนิรนามเดินดุมเข้ามาในบ้าน
หน้าตาเฉยเลยแบบนิ่งสงบมากเดินเข้ามาไม่พอนะคะ
ยังเดินไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวที่คุณนิวเคลียร์กับน้องไทก้าเนี่ยนั่งอยู่ด้วย
คือไปร่วมแจมกับเขาเฉยเลยเป็นงงมากเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์นี้พร้อม

เนี่ยค่ะผู้หญิงชุดดำที่ลงจากรถแท็กซี่คนนี้แหละค่ะ
เดินดุมเข้ามานั่งในบ้านนิวเคลียร์เขาโพสต์คลิปนี้แล้วบอกว่าช็อกมาก
คือเป็นเราเราก็ช็อกนะเจ้าของบ้านจะช็อกขนาดไหนคุณผู้ชมคิดดู
คิดว่าเป็นทีมงานที่มากับทีมถ่ายรายการที่ไหนได้ไม่ใช่
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าค่ะ
โทรศัพท์สอบถามคุณเพชรจ้า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสดร้อนเลย
คุณเพชรจ้าบอกเลยค่ะว่าโอ้โหเจอแบบนี้หลอนกันทั้งบ้านเลยค่ะ
เพราะจู่ผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาบอกว่าตัวเองเนี่ยชื่อตูน

แล้วก็มาขอเงินพี่เพชรจ้าด้วยสามร้อยบาท
คือขอเอาไปจ่ายค่าแท็กซี่ตามคลิปที่พี่เพชรจ้าเขาเล่าให้ฟัง
แล้วก็พูดหัวเราะอยู่คนเดียว
แถมยังพูดว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะคนที่ชื่อตูนเนี่ย
พี่เพชรจ้าก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ออกไป
สุดท้ายต้องเรียกรอปภหมู่บ้านพาตัวออกไป
และเมื่อช่วงค่ำค่ะคุณเพชรจ้าเขาก็อัดคลิปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
เราไปชมบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ ที่แบบ ทุกคนก็มากระซิบกระซิบเฮียบอกเนี่ยเขาหัวเราะคนเดียวเขาพูดคนเดียวเฮียก็รู้แล้วว่า เขาไม่ใช่ทีมงานเราก็ไม่รู้จักนะครับเป็นแบบสภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบโทรมมากนะครับขอบตาดำนะครับปากดำแบบคือโทรมมากๆเลยเขาก็
บอกว่าเนี่ยบ้านหนูหนูเนี่ยอยู่ที่นี่
เอาล่ะ พอเราได้ยินประโยคนี้ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่า
เขาน่าจะไม่ปกติ
สันนิษฐานในใจก็คือหนึ่งเป็นมิจฉาชีพที่แกล้งบ้า
ก็คืออาจจะบ้าจริงนะครับ
ผมก็เลยโทรเรียกรอปภนะครับ
ให้มาพาเขาออกไป

ถ่ายรายการที่บ้านคุณเพชรจ้าเพราะวันนั้นเนี่ย
ทีมงานเขามากันหลายคนแล้วก็แต่งตัวชุดสี
ดำแบบนี้เหมือนกันด้วยสังเกตไหมประตูหน้าบ้านเขา
เปิดตลอดอันนั้นรอทีมงานเข้าออกแต่ปกติ ปกติปิดใช่ค่ะซึ่งคนนี้ก็ไม่เคยมี
ใครเห็นมาก่อนนะคะแล้วตอนนี้คุณเพชรจ้าก็บอกว่าไม่ได้คิดจะแจ้งความนะ
เพราะเชื่อว่าเขาอาจจะไม่สบายจริงแฟนคลับเองก็เป็นห่วง
เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะคะเห็นนั่งแท็กซี่มาถึงบ้าน
แถมยังมีอ้างว่าอาม่าคุณแม่ของคุณเพชรจ้าเนี่ยให้มาเอาเงินด้วย

แสดงว่าต้องรู้จักกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ไอ้ตรงนี้แหละไอ้เราก็สงสัยอยู่นะคะว่าทำไมถึงรู้เรื่องราวนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายเนี่ยดีเจเพชจ้าออกมาอัปเดตถึงกรณีที่มีผู้หญิงนี่แหละบุกเข้ามาในบ้าน
เขาชี้แจงแบบนี้มีผู้ปกครองของหญิงสาวรายนี้มาติดต่อแล้วนะ
ติดต่อเข้ามาแล้วแล้วก็ระบุว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ว่าน่าจะเป็นแฟนคลับที่ติดตามดูรายการไงก็เลยรู้เรื่องราว
จากหมดเลยอาม่าชื่ออะไร
รู้เรื่องราวคนในครอบครัวรู้ชื่อไปอีกแล้วก็หลงไงหลงคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนในบ้านด้วย
แล้วก็หลงคิดไปว่าเป็นบ้านของตัวเองอะไรประมาณนี้
หากทางครอบครัวคุณเพชรจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
แต่ก็ขอนิดนึงละกันเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นก็ขอลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยแล้วกัน
ส่วนทางหมู่บ้านค่ะจำเป็นจริงที่ต้องแจ้งความนะ
เพราะว่าเป็นมาตรการป้องกันความปลอดภัยคุณผู้ชม
คุณเพชรจ้าเองเนี่ยลงบันทึกประจำวันแต่ส่วนทางหมู่บ้านเนี่ยก็ขอดำเนินคดีความแล้วกัน
อันนี้ก็ต้องระวังกันแล้วกันนะคะ
เราก็คิดว่าอยู่ในหมู่บ้านดีแล้วนะมียงมียามเข้ามาแต่เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้